คุณผู้ชมผมพาไปดูหน่วยเลือกตั้งหนึ่งต้องบอกว่าไกลเหลือเกิน
ไปอยู่แบบไกลมากเป็นหน่วยเลือกตั้งสุดท้ายของประเทศ
ใช้เวลาเดินทางแปดชั่วโมง ทั้งเดินทั้งเรือทั้งรถ
กว่าจะไปถึงแต่ประชาชนก็ออกไปใช้สิทธิ์และไม่ย่อท้อกันจริง
คุณผู้ชมไปดูกันหน่อยนะฮะทางด้านของประธานประจำหน่วยเลือกตั้ง
โรงเรียนตำรวจตะเวนชายแดนบ้านโกแปะนะครับนะฮะนายองค์อาจสารคำนะพร้อมกับเจ้าหน้าที่นะฮะของคณะกรรมการประจำหน่วยนะฮะต้องเดินทางนี่เขาเดินทางมาถึงที่หอประชุมอำเภอแม่เสรียงที่แม่ฮ่องสอนด้วยความปลอดภัย
เขามาถึงตอนสิบโมงครึ่งนะฮะของวันนี้แหละนะฮะทำไมถึงมาถึงสิบโมงครึ่งของวันนี้
เพราะว่าโอ้ยกว่าจะมาได้มาหลายชั่วโมงหน่วยเลือกตั้งที่ว่านี้เป็นหน่วยเลือกตั้งสุดท้าย
มันเดินทางด้วยความยากลำบากจริงทั้งต้องเดินต้องนั่งเรือต่อรถยนต์ไม่ต่ำกว่าแปดชั่วโมง
เริ่มต้นอย่างไรเริ่มต้นด้วยการเดินก่อนเดินเท้าออกมาจากหมู่บ้านนะฮะ
หมู่บ้านโกแปะตั้งแต่เมื่อวานใช้เวลาการเดินนะห้ากิโลเนี่ยแต่ว่าเดินสองชั่วโมง
มันเป็นเขาคดเคี้ยวแบบนี้ฝนก็ตกเดินลัดเลาะลำห้วยต่างลำบาก
เดินเสร็จปุ๊บไปถึงท่าเรือบริเวณอ่าเขาเรียกว่าศพห้วยโกแปะนะฮะในช่วงค่ำนะฮะ
หลังจากนั้นมันมีน้ำป่าไงนะฮะแล้วก็แม่น้ำสารวินไหลมาเชี่ยวทำให้ไงท่อนมงท่อนไม้มันก็ไหลมานะฮะ
การเดินเรือก็เกรงว่าจะไม่ปลอดภัยก็ต้องรอรอให้ทุกอย่างมันปกติก่อนนะ
นอนพักค้างแรมอยู่ที่บริเวณท่ามเรือก่อนแล้วพอเช้ามืดทุกอย่างเสร็จสับปั๊บ
ลงเรือล่องมาตามแม่น้ำสารวินนะฮะไปที่บริเวณท่ามเรือศพแงะนะฮะ
ของบ้านโพซอใช้เวลาล่องเรือประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่ง
เสร็จปุ๊บไปต่อรถยนต์ขับรถออกมาถึงหอประชุมที่แม่เสรียงเนี่ยที่ผมบอกไปเนี่ย
ตอนสิบโมงครึ่งเมื่อเช้าเนี่ยเบ็ดเสร็จแล้วขับรถต่ออีกห้าชั่วโมง
รวมทั้งเดินทั้งนอนรอทั้งเรือทั้งสารพัดเดินทางเนี่ยไม่ต่ำกว่าแปดชั่วโมง
แต่มันมีหน่วยเลือกตั้งอีกมากมายทั้งโรงเรียนตำรวจตะเวนชายแดนนะฮะ
ที่เขาชื่อว่าโรงเรียนปมื้อนะฮะเดินทางลำบากเหมือนกัน
ทางค่อนข้างนานแล้วเพิ่งมาถึงตอนตีสี่ครึ่งของเมื่อเช้านี้เอง
แต่ว่าทุกคนก็ลำเลียงนะครับ
บัตรลงคะแนนมาได้อย่างปลอดภัยทุกเสียง
ถูกนับเป็นบัตรดีทั้งหมดนะครับ

แปลว่าการเดินทางความสะดวกสบายการคมนาคม
ตรงนี้มันยังมีปัญหามันยังบกพร่องอยู่ใช่ไหม